คุณคะปกติแม่บ้านคนนี้พูดภาษาจีนไม่ได้
แต่จู่เธอมีอาการแบบนี้ค่ะ

เดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ในคลิปเนี่ยได้ยินเสียงไหม
ว่ามีเสียงคนพูดว่านั่งก่อนนั่งก่อน
สักพักบอกให้อาร์มทำงานก่อนให้อาร์มทำงานก่อน

ไม่ใช่คุณหมายถึงในคลิป
ในคลิปเนี่ยค่ะนี่เขาบอกว่านั่งทานข้าวพักเที่ยงอยู่ดี
น้องแม่บ้านก็มาบอกว่ามือเย็นเท้าเย็น
สงสัยอาม่าจะทรงเจ้า

ปกติน้องแม่บ้านคนนี้พูดจีนไม่ได้นะ
อยู่เอ้าพูดได้ซะอย่างนั้น

แล้วคุณดูอาการของแม่บ้านคนนี้นะคะ
ตัวเกร็งตาเหลือกพูดภาษาจีนคล่องปลือ

ให้อามทำงานก่อนให้อามทำงานก่อน

จนเธอค่อยนั่งลงนั่งลงแล้วก็ฟุบ ลงไป นั่งก่อนนั่งก่อน

แล้วฟื้นขึ้นมาด้วยอาการตกอกตกใจ
เหมือนไม่รู้ตัวว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง

เธอถูกอาม่าเข้าทรงจริงแหละ
ขณะที่บางคนบอกว่าเอ้าที่แม่บ้านพูดมันไม่ใช่ภาษาจีน
ภาษาอะไร เอาฟังไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เหมือนกัน ดิฉันก็ฟังภาษาจีนไม่รู้เรื่อง

แต่ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ
เพราะว่าเรื่องของทรงเจ้าของเข้าอะไรอย่างนี้
มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อของแต่ละบุคคลนะ
นี่นี่ ตื่นตื่นเฉยเลย เฮ้ย
แล้วเธอดูเหมือนเหมือนไม่เป็นอะไร
เหมือนแบบไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นอะไรป่ะ

เขาก็จะมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าอาม่าเข้าจริง
พูดภาษาจีนจริงทำไมฟังภาษาไทยรู้เรื่องอะ

จอจอจอ อาม่าก็ฟังภาษาไทยได้เหมือนกัน โอ้อาม่าอาอ๋ออา